แล้วก็มาถึงวินาทีที่สำคัญนะครับที่
ชะตาชีวิตครอบครัวของพ่อแดงจากจังหวัดตรังครับว่าจะสามารถ
คว้าทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับเฉลยสี่ข้อในวันนี้นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เอาละครับวันนี้ถือว่ามาเปิดดวงแล้ว
เรามาใช้โอกาสของเราให้เต็มที่

แต่พวกเราภาวนาว่าขอให้ได้ทุนสูงสุดนะครับในวันนี้
พร้อมไหมฮะที่จะฟังเฉลย

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องครอบครัวของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขบัตรประจำตัวประชาชนของใครในครอบครัว
ที่ลงท้ายด้วยเลขเก้า
แม่แมวเลือกตอบ

สอง วินซึ่งเป็นคำตอบที่ ถ้าถูกข้อ
เราภาวนาว่าขอให้ถูกตั้งแต่ข้อแรก
ต้องไม่พลาดเลยนะถึงจะได้ลุ้นเงินล้าน

เยี่ยมครับ
น้องวินนะครับเลขลงท้ายด้วย
เลขเก้าใช่ไหมเลขบัตรประจำตัวประชาชน

ภาวนาเลยเหรอถึงกับภาวนาเลย
แม่มั่นใจแค่ไหนก่อนจะเฉลย

หยิบสูติบัติล่าสุดที่นี่ค่ะ ถูกนะฮะ
ข้อแรกนะครับแม่ทำได้เพราะฉะนั้นครอบครัวนะครับของพ่อแดง
รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน
ทำได้แล้วหนึ่งข้อ
มาลุ้นกันต่อครับข้อสองผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
เดาะบอลนะฮะแล้วเตะให้เข้าตะก้าสิบลูก
ภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้
ภายในสามนาทีได้หรือไม่ได้
ถ้าได้ข้อนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ

ทำที่ได้ครับ
แม็กใช้เวลาไปทั้งหมดสองนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีครับ
ทำได้สองข้อแล้วรับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
นี่ก็คืออีกหนึ่งกีฬาที่คนในครอบครัวรัก
แล้วเขาก็เลือกให้ขึ้นมาตอบข้อนี้มาทำโจทย์ข้อนี้
เพราะฉะนั้นหนูก็เลยใช้สิ่งที่หนูรักเนี่ยเป็นประโยชน์กับครอบครัวในวันนี้นะครับ
สองคนพี่น้องช่วยกันเพราะฉะนั้นเด็กดีแบบนี้ก็ต้องมีรางวัลให้
นอกจากจะมอบรองเท้าให้ไปแล้วเนี่ยนะครับ
คู่แล้ว มอบลูกบอลให้สองลูกนี้เอากลับไปฝึกซ้อมมาที่บ้านลูก

ครึ่งทางหลังนี้ครับอีกสองข้อที่เหลือข้อสามและข้อสี่
เรามาเชียร์แล้วเรามาลุ้นกันว่าจะได้เงินแสนและเงินล้านกลับไปบ้านกันหรือไม่นะครับในวันนี้
ภาวนาว่าขอให้โชคดีนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตัวเลือกใดต่อไปนี้
ผสมแล้วไม่ได้สีน้ำตาล

น้องวินเลือกตอบตัวเลือกที่สี่แดงเขียว
ซึ่งเป็นคำตอบที่
จะได้ไม่ได้ ถูกไม่ถูก Sì.

คือสีม่วงแดง
เพราะฉะนั้นสามตัวเลือกนี้ได้หมดเลย

ก็คือม่วงกับแดงที่ผสมแล้วไม่ได้สีน้ำตาล

แต่เรามีโอกาสลุ้นเงินแสนในข้อต่อไปครับ
แล้วก็ขอให้โชคดีนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องไม้พิรมพรครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อัลบั้มชุดที่ห้า ยาใจคนจน วางแผงในปีพศใด
ขอตอบข้อสองครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ
พ่อแดงเลือกตอบตัวเลือกที่สองพศ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ยาใจคนจนนะครับออกวางแผงวันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อย
โดยอัลบั้มนี้นะฮะมียอดขายเกินหนึ่งล้านตลับ
วิเคราะห์มาพ่อมั่นใจแค่ไหนครับ
ทำไมไม่เลือก

เอาละฮะวันนี้ถือว่าครอบครัวของพ่อแดงนะครับ
จากจังหวัดตรัง ตอบถูกไปสองข้อ
รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาท
คิดว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้จะไปทำอะไรก่อนครับ
ก็จะเอาไปซ่อมแซมบ้านบางส่วน
แล้วก็เก็บไว้ซื้อชุดนักเรียนให้ลูก

ซ่อมได้เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยนะครับ
ก็ยังทำได้บ้างเป็นส่วนหนึ่งบางส่วนก่อน
เอาตรงส่วนที่มันจำเป็นก่อนเนอะ
เพราะว่าเด็กห้าคนเข้าโรงเรียนหมดแล้วนะครับ
ที่คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครที่ดูตั้งแต่ต้นรายการนะครับ

พ่อแม่ลูกอยู่ในบ้านหลังนี้

แต่ทางรายการเราก็จะมีค่าเดินทางค่าเสียเวลาค่าอาหารให้ต่างหากนะครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเงินที่ได้ในตอนที่เล่นเกมนี่นะครับ

พวกเราเป็นกำลังใจให้นะพ่อนะ

ถือว่าวันนี้เรามาใช้โอกาสแล้วเรามาเปิดดวง
คิดว่ารายการของเราก็คือสะพานบุญดีนี่เองนะครับ
เพราะว่าจริงแล้วหลายครอบครัวที่บางทีแล้วเนี่ย
ลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านช่วยกัน
และผู้ที่ใจบุญจริงนะครับช่วยกันคนละเล็กละน้อย
สำหรับครอบครัวของพ่อแดงก็เหมือนกันนะฮะถึงแม้ว่าวันนี้ไม่สามารถแก้ไขวิกฤตได้ภายในวันเดียว
แต่ผมเชื่อนะครับว่ารายการของเราคืออิดก้อนแรกที่จะเป็นฐานให้กับคุณผู้ชมได้ต่อยอดความหวังในการซ่อมแซมบ้านของพ่อแดง
ให้กลายเป็นบ้านที่ปลอดภัยและน่าอยู่
ช่วยกันคนละเล็กละน้อยคนละไม้ละมือนะครับ
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีไว้ด้านล่างนี้นะครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับเรื่องราว
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาทุ่มสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ทำไมวะวิน มันไม่ได้มันใส่ข้าว